ข้าวแกงกันดีกว่าราคา น่าคบหาแถมรสชาติอร่อยแค่สิบบาทเองนะ
คุณผู้ชมครับร้านนี้ข้าวแกงสิบบาทตักข้าวไม่อั้น โอ้โหตักไปดิ
เต็มเหนียวเลยอยู่แถวบริเวณสวนรักถนนกรุงศรีนอกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ที่นี่เขาขายข้าวแกงสิบบาทจริงๆนะจ๊ะส่วนข้าวเชิญครับเชิญค่ะตักได้ไม่อั้น
เรียกได้ว่าขายราคาถูกสวนกระแสเศรษฐกิจแบบนี้เลยนะเจ้าของร้านบอกไม่เอ็มไม่ต้องออกจากร้าน
เอางั้นเลยเหรอ กินจนกว่าจะอิ่มครับอ่าแล้วเขายังมีป้ายบอกราคาถ้าเกิดว่าไม่สะดวกทานที่ร้าน
ใส่ถุงกลับไปกินบ้านเพิ่มหน่อยนะสามสิบบาทละกันแต่ก็จะได้แบบถุงใหญ่อยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าหากนั่งกินที่ร้านตักข้าวเนี่ยถ้วยละสิบบาทแบบนี้เอง
ทั้งต้มผัดแกงทอดน้ำพริกผักสดทางร้านมีไว้ให้บริการครับ
โดยจะทำอาหารวันหนึ่งประมาณสักยี่สิบเมนูได้เอาคุณดูแล้วกัน เยอะมาก
เยอะจริงน้องใบตองแต่ละอย่างเลือกทานได้นะฮะ
โดยลูกค้าเนี่ยนะฮะมากันตั้งแต่เช้าแล้วซื้อใส่ถุงบ้างก็มี
หรือบางคนนั่งทานที่นี่จนกว่าจะอิ่มอย่างที่เจ้าของร้านเขาบอกก็มีเหมือนกัน
เรียกได้ว่ามาตลอดทั้งวี่ทั้งวันแล้วลูกค้าส่วนใหญ่นะ
เขาบอกว่าโอ้ยดีใจจังเลยที่แถวนี้มีร้านอาหารราคาถูกแบบนี้
มันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเพราะว่าอะไร
แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะกินอิ่มนะบางมื้อนะ เกินร้อยนะ แต่ที่เนี่ยบอกเลยนะว่าเผลอๆไม่ถึงร้อย ค่ะ ใช่
อิ่มแล้วจ้าสบายๆเลยนะครับจ้า
แล้วเขาบอกว่าอาหารอร่อยแถมราคาถูกแบบนี้ก็ถูกอกถูกใจ
ช่วยเซฟเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยทีเดียว
แล้วส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ย เขาจะสั่งกันนะอุ้ยอย่างต่ำๆนะห้าอย่างนะเป็นยังไงคะ รสชาติ
แล้วห้าอย่างเผลอจ่ายไม่ถึงร้อยอย่างที่ผมบอกไปอะครับ
แล้วคุณตักข้าวได้เต็มที่ไม่มีอั้นเลยทีเดียว
ไปถามเจ้าของร้านคุณปิยชัดแซ่ล้อ
เขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าสามารถทานอาหารได้หลากหลายชนิด
ราคาก็ต้องถูกและอิ่มท้องด้วยนะ
อยากจะช่วยเหลือช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของลูกค้า
แล้วใครล่ะส่วนใหญ่ที่มาทานที่นี่
ก็จะเป็นพนักงานข้าราชการแล้วก็ผู้ใช้แรงงานส่วนใหญ่ทั่วไป
ซึ่งเอาจริงทุกวันนี้แทบจะหลากหลายอาชีพ
แค่สักครึ่งร้อยห้าสิบบาทพอไหม
พอแล้วเหมือนมาฝากท้องเอาไว้ที่นี่
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอยากลองไปทาน
ครัวจานใหญ่หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์
ก็โทรไปตามนี้ดูลองสอบถามว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

หมายเลขโทรศัพท์นี้ใครอยู่ที่สุรินทร์ก็ลองไปแวะทานกันดู